คดีนี้สาวโรงงานทะเลาะกับแฟนแล้วก็ออกจากบ้าน
เดินออกจากบ้านไปฝนตกตกนะครับไปเจอพลเมืองดีบอก
ทะเลาะกับแฟนเหรอนี่เดี๋ยวจะพาไปเปิดโรงแรมให้พักนะครับ
พักให้สบายใจโอ้โหพลเมืองดีสลัดคราบพลเมืองดีออกครับ
ข่มขืนจะกระทำชำเลาหรือจะล่วงละเมิดไม่รู้แหละแต่ทำไม่ดีแน่นอน
ผู้หญิงส่งสัญญาณไปนะครับให้แฟนมาช่วยให้ญาติมาช่วย
มาถึงมีการยิงกันครับคุณผู้ชมฮะนะครับยิงแฟนเขาซะ

คนที่ทำตัวเป็นพลเมืองดีเนี่ยยิงใส่แฟนหนุ่มเขาฮะที่จะมาช่วยเนี่ย นะครับ
ล่าสุดตำรวจสืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามล่าคนร้ายนะครับ
ว่าจะเป็นคนในพื้นที่นะฮะ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเล่าเรื่องราวพร้อมลงคลิปเหตุการณ์บอกว่า คืนนั้นแฟนสาวของน้องชายนะครับ
ทะเลาะกับน้องชายแล้วเธอหนีออกจากบ้านไปฝนก็ตกมีวัยรุ่นทำทีมาช่วยเหลือ
ออกอุบายครับบอกมาเดี๋ยวไปเปิดโรงแรมหลบฝน แล้วพยายามจะลวนลาม นะฮะ
พอมาถึงครับคนร้ายเนี่ยโมโหฮะยิงใส่เลยแล้วก็รุมทำร้าย
ญาติญาติที่มาช่วยผู้หญิง เราไปคุยกับนางสาวบีครับเป็นนามสมมุตินะอายุ สิบเก้า ปี
น้องที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยย้อนเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
คืนนั้นหนูทะเลาะกับแฟนแล้วก็หนีออกมาฝนตกนะก็จอดรถหลบฝน
มีคนร้ายมากันสามคนขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
ทำทีมาพูดคุยบอกป่ะเดี๋ยวพาไปเปิดโรงแรมหลบฝน
ออกค่าโรงแรมให้ด้วยแปดร้อย นะ
พอเข้าโรงแรมไปคนร้ายทำทีกลับออกมาครับ
แล้วหนึ่งในนั้นย้อนกลับมาย้อนกลับมาที่ห้อง
อุบายต่างขอเข้าไปในห้องจนได้จนไปลวนลาม
ผู้หญิงหาจังหวะพิมพ์ข้อความแล้วส่งโลเคชั่น
ไปบอกพี่สะพ้ายไปบอกแฟนมาช่วยหน่อย
พี่สะพ้ายกับแฟนมาปรากฏว่าคนร้ายได้ยินนะฮะ
โทรเรียกพักพวกมาแล้วใช้ปืนยิงแฟนเธอเข้าที่ชายโครง
เท่านั้นยังไม่พอรุมกระทืบครับ
รุมกระทืบแฟนเธออีกด้วยเรียกร้องให้ตำรวจ
จับตัวให้ได้โดยเร็วฮะ
กลัว พอตอนนี้ปุ๊บหนูก็ออกมาแล้วหนูไม่อยากแบบกระตกกระตากไม่อยากทำแบบ ไม่ทำแบบขัดขืนมันนะกลัวมันข่มขืนหรือมันทำร้ายหนูอะพี่ตอนนั้นอะ หนูก็เลย ไปนั่งไปนั่งที่
นอนพาดพาดยาวมาพาดกลางมาเออแล้วหนูก็
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเจอในบอลนะฮะในบอลเป็นแฟนหนุ่มของผู้หญิงที่ถูกยิง

บอลเล่าไหวไหมถ้าเล่าไหวเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ตำรวจส่งชุดสืบสวนออกติดตามเบาะแสของคนร้ายแล้วนะครับ
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปล่าตัวด้วย
แล้วก็สอบปากคำพยานผู้เสียหายและคนเจ็บนะครับ

และคาดว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้ครับ